แต่มีอีกคู่หนึ่งครับทนายอัจฉริยะนะแหม
เดี๋ยวทนายอัจฉริยะเราเรียกเป็นทนายเลยเหรอคะ
อัจฉริยะที่หลายคนคิดว่าเขาคือทนายแล้ว

นายอัจฉริยะเนี่ยนะฮะปรากฏว่านายอัจฉริยะไปหาว่า
คุณเต้เนี่ยหิวแสงสสเต้มงคลกิจนะฮะ
ทีนี้สสเต้ตอบโต้กลับเลยบอกพี่พี่ว่างใช่ป่ะ
มาเจอผมดิ คุณผู้ชมฟังก่อนว่าอัจฉริยะเนี่ย
เขาว่าเต้สอสอว่าหิวแสงยังไงนะฮะ
แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันเป็นสสไร้คุณภาพ
เป็นสสปฏิเสธที่ไม่มีคุณภาพ
คุณก็ได้แต่แค่นะครับพูดวัฒนศิลป์ไปวัน
แต่คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลย
วันแรกคุณพูดเรื่องของของการที่มีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำ นะ
ผมก็ถามว่าเอางี้ไหม เรามาเดิมพันกันข้างละล้าน
ผมต่อห้าสี่เลยไม่ใช่หัวนะหัวล้านนะ

เออ มันทำไมเป็นสสปัดเศษที่ไม่มีคุณภาพเลย
ไร้สาระจริงๆพูดแล้วทำให้ได้ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้
หิวแสงเกินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง ถึงพฤติกรรม
โอ้โหนี่แหละฮะตำหนิติเตียนว่าหิวแสงนะฮะ
แล้วมีการท้าวางเดิมพันกันหนึ่งล้านบาทเลย
หากสสนายนั้นมีคลิปที่เห็นน้องแตงโมถูกโยนลงน้ำ
ใช่แล้วก็เนี่ยคุณอัจฉริยะเขาเรียกว่าอะไรนะสอสอปัดเศษเหรอ เออสสปัดเศ
ตนะฮะได้เข้ามาเป็นสอสออะไรเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็เอาเรื่องนี้
ไปถามสสเต้มงคลกิจนะฮะ
สสเต้บอกว่าโอ้โหตอนนี้ผมไม่ตอบโต้ดีกว่า
ใครที่ท้วงติงว่าทำไปไม่เกิดประโยชน์เนี่ยผมไม่สนใจแล้ว
ควรจะเอาเวลามาช่วยกันหาข้อมูลช่วยกันหาหลักฐาน
คดีแตงโมเกิดความยุติธรรมกันดีกว่า
ผมฝากไปเลยนะพี่นักข่าวนะฝากไปถึงพี่อาชียะเขา
ถามเขาให้หน่อยว่าพี่พี่ว่างใช่ไหม
ถ้าว่างเนี่ยมาเจอกับผมดิแต่ไม่ได้เป็นการหาเรื่องนะ
มาช่วยกันค้นหาความจริงหาหลักฐานต่างกันหน่อย
ถ้าพี่มีความจริงมีข้อมูลเอามาแชร์ข้อมูลกันอย่างน้อย
จะได้ช่วยกันเช็คว่าข้อมูลใครถูกข้อมูลใครผิดนะฮะ
เพราะพี่อาชียะก็เป็นนักสืบฝีมือดีคนหนึ่งนี่

สสเต้มงคลกิจยังโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ถ้าพบตรจะฟ้องประชาชนที่เป็นห่วงคดีแตงโม

พากษ์วิจารณ์คอมเมนต์สงสัยทำคลิปลงติ๊กต๊อก
และโซเชียลอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ
ผมและทีมงานนี่แหละผมพร้อมจะประกันตัวให้คนที่ถูกฟ้อง
ผมพร้อมประกันตัวให้ได้ประมาณสักหกสิบคน
และเดี๋ยวผมจะฟ้องกลับให้ได้ด้วยนะครับ
โอ้ งั้นแปลว่าคนที่มาโพสต์เรื่องราวนี้ อืม นะครับ

ทนายตั้มก็จะช่วยนี่สสเต้ก็จะช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ ใช่นะครับ